คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่ในประเทศไทย
ตื่นใจนั่นก็คือปรากฏการณ์สุริยุปราคานั่นเองนะครับ
เพราะว่าท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะแจ่มใสเป็นพิเศษ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรานั้น
ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
กระแสลมในกล่าวนี้เองหอบความชื้นจากอ่าวไทยพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานี้อุณหภูมิบริเวณทางตอนกลางนั้นไต่ระดับสูงขึ้นนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ทะลุสี่สิบองศาเซลเซียต

พบว่าตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับ
จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
เพราะว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางครับ
มีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แน่นอนครับก่อนหน้านี้เองบริเวณดังกล่าวนั้น

เพราะว่าถูกปกกลุ่มด้วยบริเวณความกดอากาศต่ำติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
แผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงในครั้งนี้เอง

จึงทำให้เกิดการแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
จนตอนนี้เองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีการออกประกาศเตือนมาแล้วนะครับว่ามีถึงยี่สิบจังหวัดเลยทีเดียว
ปรากฏอยู่ในหน้าจอของคุณผู้ชมณขณะนี้
ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าขนอง

แล้วก็อีกแปดจังหวัดนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แต่ทีนี้การเตรียมพร้อมรับมือความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นแบบนี้
จะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรบ้าง
มีวิธีสังเกตอย่างไรก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
วันนี้ครับเรามีคำแนะนำมาบอกนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าขนองทุกครั้ง
กระแสลมบริเวณดังกล่าวนั้นจะสงบท้องฟ้าจะเริ่มอึมครึมนะครับ
จะรู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวเป็นพิเศษเพราะว่าความชื้นในอากาศค่อนข้างเยอะ
หลังจากนั้นกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้านั้น
จะเริ่มมีการก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่สีดำเกิดขึ้นนะครับ
ตามมาด้วยลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนที่ตกอย่างหนัก
แน่นอนครับเมื่อฝนตกลงมาอย่างหนักแบบนี้แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่า
การที่เราจะใช้ชีวิตนั้นคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะไม่ฉะนั้นภัยเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่สร้างความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะครับ
มีวิธีรับมืออย่างไรกันบ้าง ต้องฟังดีๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ
ถ้าหากใครใช้อุปกรณ์สื่อสารควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ดังกล่าว
ในบริเวณที่อยู่กลางแจ้งนะครับ
อกจากนี้เองใครที่อยู่ในบ้านก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า
ทุกชนิดนะครับเพราะว่าเป็นสื่อที่จะสามารถทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ